คุณผู้ชมคะตามมาดูเหตุนี้กันหน่อยนะคะ
เรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งเป็นพ่อพ่อลูกอ่อน

จะอายุเพียงแค่หนึ่งเดือนกับสามวัน
แล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งจากการเสพยา
แล้วตัวเองเนี่ยคือเอาลูกวัยหนึ่งเดือน
ไปขังไว้เป็นตัวประกันอยู่ในห้องสองต่อสองกับลูก
เจอแบบนี้เจ้าหน้าที่รีบเข้าไป

โอ้โห คุณผู้ชมคะ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
เห็นไหมว่าเด็กน้อยเนี่ยยังเป็นทารกนอน

ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเขามีอาการสงบสติอารมณ์ลงแล้วนะคะ
แต่ครอบครัวไม่ไว้ใจแน่มาจับลูกเล็กขนาดนี้
อยู่ในห้องสองคนและตัวเองก็คลุ้มคลั่งด้วย
ตำรวจสภทุ่งใหญ่ของนครศรีธรรมราชค่ะไปกับกู้ภัยเลย
บ้านหลังนี้อยู่ที่ซอยหนองสะนะคะตำบลปริกค่ะอำเภอทุ่งใหญ่
คือเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเรียกตอนแรกเคาะประตูก่อน
แล้วก็เรียกเรียกให้นายเอกพันธ์ชัยสุวรรณอายุสามสิบปีเนี่ย
ออกมาจากห้องพักนะคะที่เขาก่อเหตุนั่นแหละ
เกิดอาการคลั่งจับลูกสาวอย่างที่บอกหนึ่งเดือนกับสามวันน่ะ
เจ้าที่ไปถึงอย่างที่บอกค่ะเจ้าตัวสงบสติอารมณ์ลงแล้วแหละนะก็
เลยยอมให้ตำรวจเข้าไปแต่โดยดีเจ้าหน้าที่รีบเข้าไปเลย
อุ้มเด็กน้อยที่นอนอยู่บนเบาะรองอยู่แบบนั้นอยู่บนพื้นนะคะ
ตัวผู้ก่อเหตุคนเป็นพ่อบอกแบบนี้ว่า

ทะเลาะกับเมียแล้วก็เลยหอบลูกหนีมาจากอำเภอลานสกาที่นครศรีธรรมราชกลับมาที่บ้านพ่ออยู่ที่บ้านเกิดเครียด
เครียดแล้วก็เลยเสพยาบ้าเข้าไป เกิดอาการคลุ้มคลั่งก่อเหตุไม่ยั้งคิด ร้องห่มร้องไห้แบบเนี้ยตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปอะ
ยอมรับเลยบอกว่าผมอะไม่ดี
ตำรวจควบคุมตัวคนเป็นพ่อไปนะคะจากบ้าน
แล้วตอนนั้นก็มีญาติคนหนึ่งไม่พอใจ
ตัวนายเอกพันธ์ตรงเข้ามากระโดดถีบต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
โดนไปหนึ่งที

พ่อของตัวผู้ก่อเหตุก็คือพ่อของนายเอกพันธ์เนี่ยนะ
เขาเล่าแบบนี้บอกลูกชายชอบมาขู่บังคับเอาเงินสองหมื่นบาท
พอมาขู่เอาเงินเสร็จพ่อบอกพ่อไม่มีให้

ไล่ทำร้ายทั้งพ่อและแม่ตัวเองนอกจากจับลูกแล้ว

ที่พ่อกับแม่จะวิ่งไปขอความช่วยเหลือค่ะจากผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ
เบื้องต้นตำรวจนำตัวนายเอกพันธ์ไปตรวจปัสสาวะนะคะ
แน่นอนว่าพบสารเสพติดในร่างกายก็แจ้งข้อหาเสพยาแล้วค่ะ
ส่วนพ่อของนายเอกพันธ์ตอนนี้แจ้งความจับลูกชายด้วย
เพราะอะไรข้อหาพยายามฆ่า
ตำรวจก็ให้ไปตรวจร่างกายกับโรงพยาบาลก่อน
มันจะเข้าข่ายข้อหานี้หรือเปล่านะ

นำตัวไปส่งสารจังหวัดทุ่งสงฝากขัง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะไปที่บ้านของตัวนายเอกพันธ์นะผู้ต้องหาก็ไปเจอกับนายไวยพจน์
นายวัยพฤษเนี่ยเป็นพ่อของเขาเนี่ยแหละที่ตอนแรกจะแจ้งจับลูกตัวเองอะ
บอกว่าตอนนี้นะเอาจริงหลานผมผมในฐานะปู่
เดียวเองนะมาอยู่ชั่วคราวบอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะเป็นคนดูแลเองจะประสานด้วยนะคะตอนแรกเนี่ยปู่บอกว่าอะเห็นบอกว่าย้ายมาทะเลาะกับเมียอยู่ชั่วคราวอะช่วยเลี้ยงก็ได้แต่ถ้าเกิดเหตุแบบนี้ต้องติดต่อประสานแม่ของหลานให้มารับตัวหลานกลับไปดูแลลูกเนี่ยก็จะได้อยู่ในอ้อมอกของแม่ต่อไปนะนายเอกพันธ์พ่อลูกอ่อนคลุ้มคลั่งรายนี้เนี่ยทางครอบครัวเคยเอาตัวไปบำบัดรักษาการติดยาเสพติดมาแล้วหลายครั้งด้วยนะคุณไม่นานก็เพิ่งพาเข้า
บัดรักษาอาการอีกแต่สุดท้ายก็หันกลับมามั่วสุมเสพยาจนอาละวาดแบบนี้ล่ะค่ะ ใช่เดือนเดียวเองคุณ เดือนเดียวเขายังต้องกินนมแม่อยู่ใช่ไหม ดูสิฮะ